ดูความคืบหน้าทางคดีหน่อยนะครับ คดีของคุณแตงโมนิดาอย่างที่ทราบนะฮะ ค่ะ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ บอกว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ย
ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ได้สั่งให้ตรวจสอบทุกประเด็น
ซึ่งตอนนี้ยังรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานอยู่ด้วยทั้งเรื่องวัตถุพยาน
การผ่าพิสูจน์ศพนะซึ่งจะนำมาประกอบกับข้อมูลด้านอื่น
ตามคำให้การของเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไปช่วยค้นหาหรือคนที่อยู่บนเรือด้วยกัน
แล้วก็ต้องเอาโทรศัพท์มือถือของทุกคนไปตรวจสอบ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า คดีของคุณแตงโมทุกอย่างจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม
ภายใน สองถึงสาม วัน ท่านใช้คำนี้นะฮะ
ทุกอย่างจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมภายใน สองถึงสาม วัน
ขอดูภาพล่าสุดวันนี้หน่อยที่ พยาน ไม่ใช่พยานสิ
เป็นเพื่อนคุณแตงโมที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ท ห้าคนวันนี้ตำรวจเรียก ไปสอบปากคำเพิ่มเติมวันนี้ไปสี่นะฮะ
คุณแซนบอกติดภารกิจแล้วมีภาพคุณกติกที่นักข่าวได้เห็นพอดี
ที่ออกมาที่ชั้นสามของกองบัญชาการ สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ค่ะ
ที่ออกมาเดินคุยโทรศัพท์ใช่ไหมคะที่มัดผมใส่เสื้อลายลายอะ ครับ
กรณีการสันนิษฐานของตำรวจที่บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตังโมจะเกิดจากอะไรเนี่ย
พบตรบอกว่าพยานหลักฐานยังไม่มีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุ
นี่คุณกติกนะฮะ เดินเขาบอกลักษณะดูเครียด
บางช่วงบอกมีมือไก่หน้าผากเหรอ
คือเหมือนเหมือนเอามือแบบจับเนี่ยกุมขมับคล้ายแบบ

ขอดูภาพใหญ่หน่อย แต่มันก็เป็นไปได้นะฮะว่าแหมช่วงจังหวะเวลาอันนี้มันเป็นภาพหยุดนิ่งอะใช่ไหม อ่า ใช่
คนเราเวลายืนคุยโทรศัพท์มันก็ปาดงงปาดเหงื่อหลายสิ่งหลายอย่าง

บางคนไปเห็นภาพบอกคุณกติกเครียดแต่ก็ต้องเครียดอะเป็นใครก็ใช่ไหม
ตำรวจเชิญมาให้ข้อมูลให้ปากคำก็เครียด
ใช่ค่ะและยิ่งความชัดเจนของกรณีการเสียชีวิตก็ไม่ชัดเจนแบบนี้ด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากเครียดก็ เวลาเราไปเจอเจ้าหน้าที่มีเรื่องอะไรถ้าเราพูดตรงความจริงทุกอย่างเราก็ไม่ต้องเครียดอะไร ใช่ไหมฮะผบตรบอกว่ายังไม่มี พยานหลักฐานยังไม่มีอะไรมากกว่าเรื่องของอุบัติเหตุคดีของคุณแตงโม และทุกอย่างจะชัดเจนมาก ก็ตามที่คุณโบทีเคบอกไว้ใช่ไหม
ขึ้นกว่าเดิมภายใน สองถึงสาม วัน
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดทางคดีจากตำรวจในวันนี้นะฮะ